มีคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่า
เวลาที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ
ข่มขืนอนาจารย์เด็กและเยาวชนเนี่ย
ส่วนใหญ่คนก่อเหตุจะเป็นคนใกล้ตัว

ที่ระยองเนี่ยนะครับมีคุณแม่คนหนึ่งนะฮะซึ่งเขามีลูกสาวอายุสิบสองปี
เรียนอยู่ปหกนะครับได้ไปแจ้งความตำรวจสพปลวกแดง
บอกว่าเพื่อนบ้านชื่อว่าในหนุ่ยอายุสามสิบเอ็ดเป็นชื่อสมมุตินะในหนุ่ย
เราตั้งชื่อสมมุติเอาไว้มาข่มขืนลูกสาวของเขานะครับ
แล้วก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายมีใบแพทย์ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งคุณแม่กับน้องผู้เสียหายบอกว่า คือทางแม่เนี่ยนะ
บอกว่าเพิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติของลูก
เช้าเมื่อวานนี้ยี่สิบหกสิงหาคมหลังจากลูกสาวกลับมาจากบ้านของเพื่อนบ้าน
ที่ชื่อในหนุ่ยตอนหกโมงเช้าคือแบบกลับมาผิดปกติอะ
มาเช้าเลยนะครับถามลูกลูกก็บอกว่า เอารายงานไปส่งให้ในหนุ่ย
หนุ่ยจ้างให้ช่วยเขียนรายงานให้เพราะลูกสาวลายมือสวย
แต่แม่เห็นว่ามันมีพิรุษก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือของลูกขึ้นมาเช็ค
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยฮะในหนุ่ยก็คุยกับลูกสาวของคุณแม่เขา
คือแม่บอกว่าโอ้โหคือมันส่อแววอนาจารย์หนักมากจนทนไม่ไหว
เค้นเอาความจริงกับลูกจนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกลูกสาวบอกว่าไม่มีอะไรแม่ก็เค้นถามความจริง
ลูกยอมรับว่าถูกในหนุ่ยข่มขืนเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ลูกยังบอกว่าแค่ครั้งเดียว นะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยกลับมาหกโมงเช้า
เมื่อเช้าเมื่อวานยี่สิบหกสิงหาคมแม่บอกว่าลูกบอกว่าเมื่อสี่สิงหาคม
วันนั้นในหนุ่ยชวนให้ไปที่บ้านบอกว่าให้ช่วยไปเล่นเป็นเพื่อนลูกสาวของเขาหน่อย
ลูกเขาเรียนอยู่ชั้นปสองอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเด็กวัยสิบสองปีที่ถูกกระทำนี่แหละ
พอไปถึงปรากฏว่าที่บ้านในหนุ่ยไม่มีใครอยู่ฮะ
ลูกกับเมีย ออกไปธุระนอกบ้าน ในหนุ่ยก็ออกอุบายใช้เด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่า
ให้ช่วยขึ้นไปหาน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าในห้องนอนหน่อยหาไม่เจอ อืม
เด็กก็ขึ้นไป ในหนุ่ยตามเข้าไปแล้วก็ทำการ กอดรัดจับลวนลาม
แล้วลงมือข่มขืนทันทีค่ะหลังก่อเหตุแล้วก็ข่มขู่เด็ก
บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะครับ พอแม่รู้ความจริงก็
ปรากฏว่าในหนุ่ยก็พยายามมาไกลเกลี่ยอันนี้แม่เด็กบอกนะ
แต่แม่ไม่ยอมฮะบอกว่ารอไปคุยกันในชั้นศาลเท่านั้น
ดูในข้อความแชท เราถึงรู้ว่า มันไม่ใช่คำว่ารายงาน
ไปส่งรายงานแล้วเราก็เลยแบบเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย
มันเป็นข้อความแบบแย่มากนิ้วแย่เลยเหรอ อยากไหม
ลองไหมอะไรอย่างนี้เยอะแยะเราก็บอกไม่ใช่แล้ว
ก็เลยถามลูกสาวว่ามันยังไงกันแน่เขาก็เลยตอนแรกเขาก็บอก
ปฏิเสธว่าไม่มีกลัวกลัวอยู่ยังกลัวอยู่บอกว่าแม่ไม่ทำอะไร
แม่อยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป ในสิ่งที่ถ้ามันจะเกิดก็ให้มันเกิด
แต่แม่อยากรู้เฉย ไม่งั้นก็ต้องไปตรวจนะ
ต่อให้ตัวเองบอกว่าไม่มีอะไรก็จะต้องไปตรวจนะเขาก็บอกว่า
เขาก็ร้องไห้เลยเท่านั้นแหละปีแตกร้องไห้เลยบอกว่าแม่หนู
หนูกับเขาเคยมีอะไรกันบอกอ้าวแล้วทำไมไม่บอกแม่บอกว่ากลัว
ตอนนี้แม่พาลูกไปแจ้งความแล้วนะครับตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว
คือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะข่มขืนแล้วครั้งต่อมาจะมีหรือไม่มี
ยอมหรือไม่ยอมยังไงเด็กเพิ่งอายุสิบสองผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านไอ้หนุ่ยฮะเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะค่ะ
ก็จะได้สอบถามความจริงกันหน่อย ก็ได้ยินเสียงตอบรับออกมาฮะ
ไม่ให้สัมภาษณ์ พยายามตะโกนหาแล้วเขาก็ตะโกนออกมาบอกไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็ไปถามเพื่อนบ้านในระแวกไม่มีใครรู้จักในหนุ่ยนะฮะสงสัยเขาคงไม่ค่อยได้คุยอะไรกันนะครับ
ส่วนคดีความตำรวจบอกว่าก็ต้องรอผลการตรวจของแพทย์อย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
เพื่อเป็นหลักฐานในคดีแล้วจะออกหมายเรียกในหนุ่ยมาสอบปากคำ
แต่ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าในหนุ่ยตอนนี้ไม่อยู่ที่บ้านแล้วนะครับหนีไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อนะฮะออกหมายเรียกถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับ
ส่วนเด็กก็จะให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเพิ่มเติม ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะ กฎหมายก็คุ้มครองเด็กและเยาวชนอยู่แล้วนะคะ
ยินยอมหรือไม่ก็ตามเนี่ยโอ้โหฝ่ายชายก็ต้องถูกดำเนินคดี